ช่วงสายที่ผ่านมาครับทีมชาติไทยได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะที่จะทำศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบ
มีกองหน้าอยู่ในทีมถึง ห้า คนนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือศิโรจน์ ฉัตรทองครับ
มิโลวาน ลาเยวัชกุนซือชาวเซอร์เบียนะครับตัดผู้เล่นจาก ยี่สิบเจ็ด คนเหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
จบเกมอุ่นเครื่องเมื่อวานนี้ที่ทีมชาติไทยเอาชนะไทยฮอนด้า
ทีมในศึกทีสองไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อ
ศูนย์ ซึ่งนักเตะสี่คนที่หลุดออกไปนะครับ
ประกอบไปด้วยกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูที่มีอาการบาดเจ็บ
พีรพัฒน์นชชัยยา ชินภัทรลีออและสุภโชคสารชาติ
ส่วนรายชื่อ ยี่สิบสาม คนที่ติดทีมไปเอเชียนคัพ
ผู้รักษาประตู สาม คนมาจากชุดอาเซียนคัพทั้งหมด
มีศิวรักษ์เทศสูงเนินชัดชัยบุตรพรมและสลานนท์อนุอิน
นะครับ กองหลังนะครับประกอบไปด้วยทริสตองโดธีรทรบุญมาทันอดิศรพรหมรัก
ที่ถูกเรียกมาเสริมจากชุดอาเซียนคลับยังติดโผล่ทั้งหมดนะครับ
ส่วนคนอื่นๆก็ประกอบไปด้วยกรกฎวิริยะอุดมศิริพันษาเหมวิบูลย์เฉลิมพงษ์เกิดแก้วมิก้าชูนวลศรีและสุพันธ์ทองสง ก
กลางนะครับมีศศลักษณ์ไหประโคน ปกเกล้าอนันต์ สุมัญญาภูริสาย สรวัตรเดชมิตร ธนบุญเกษารัตน์ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์และชนาทิพย์สงกระสิน
กองหน้าผ่านการตัดตัวทั้ง ห้า คนนะครับ ทั้งสุภชัยใจเด็ดธีรศิลป์แดงดาอดิศักดิ์ไกรสอนชนานันท์ป้อมบุปผาและศิโรจน์ฉัตรทองครับ